ของอดีตนางเอกหมอลำรุ่นใหญ่นะคุณผู้ชม
คุณอมรพรเสน่ห์คุณผู้ชมอยากให้ไปดูบรรยากาศ

กาฬสินธุ์กะได้อีแม่มาสอนคนแรกค่ะเอาฟังเบิ่งนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศการประชันกลอนลำแบบสดๆนะคะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในงานชาปนกิจศพของนางอมรการคิดหรืออมรพรเสน่ห์
ซึ่งเป็นอดีตนางเอกหมอลำชื่อดังของภาคอีสานนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานแล้วค่ะเพราะว่าเธอไปแสดงคอนเสิร์ตทั่วประเทศไทย
เสียชีวิตวัยหกสิบห้าปีสาเหตุไตวายฉับพลันเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งงานศพเนี่ยถูกจัดขึ้นที่วัดบ้านโคกกล่องอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินธุ์เมื่อวานนี้นะคะ
โดยมีหมอลำชื่อดังทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่อย่างพิสมัยเพชรลมโชยยอดชายเจริญศิลป์บุญเพ็งพระเหล็กไหลสังเวียนเสียงระฆังทองสว่างน้อยเสียงทองค่ะร่วมกันโชว์ลูกคอเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณข
อดีตนางเอกหมอลำชื่อดังสู่สวงสวรรค์นะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับหนึ่งท่านค่ะให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่า
คือนายสว่างภูนาวันหรือว่าสว่างน้อยเสียงทองอายุหกสิบสี่ปีเนี่ย
เป็นอดีตพระเอกคู่ขวัญกับผู้ตาย
เขาบอกว่าคุณอมรเป็นนางเอกดาวค้างฟ้า
แล้วก็เป็นขวัญใจพ่อยกแม่ยกแฟน
ฟนเพราะว่าอยู่ในวงการหมอลำมายาวนานกว่าสี่สิบปี
ผลงานการันตีความสามารถมากมายค่ะ
แล้วก็ยังเป็นอาจารย์สอนพิเศษ ที่วิทยาลัยนาตสินกาลสินอีกด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วก็นับว่าเป็นแม่ครูของหมอลำยุคใหม่
แล้วก็เป็นศิลปินสายบุญที่น่ายกย่องชมเชย
เราก็เลยนำมาฝากกันในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ